เพราะการไปขอโชคจากกุมารแก้วด้วยวิธีการลูบแป้งก็หยุดไม่ได้จริงๆค่ะ
เนี่ยต้องรูปถูแบบนี้

ชอบก็ตามมาค่ะ มาเลยจ้า ติ๊กต็อก ของคุณเยาวลักษณ์เจ็ดหกห้าเนี่ยถ่ายคลิปให้เราดูนะคะ อ่าชอบก็มาก็มาดิครับ
แล้วบอกว่านี่คือการขอจอมปลวกกุมารแก้ว
ขออะไรล่ะก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะเห็นเองเลย
เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการจินตนาการ
แล้วก็มุมมองของแต่ละบุคคล เหมือนกัน นะ เห็นละเห็นละสวย มากสวยมาก เล็บ อุ้ยเขาทามาสวยนะเล็บเขาสวยนะ เห็นอะไรเห็นอะไรครับ อ่า แหวนก็สวย เห็นอะไร เห็นอะไรคะ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้แหวนแหวนแหวน ทอง อะแต่ละคนเอ้ยดิฉันก็เห็นเห็น
กำไรข้อมือ เออเห็นแวบๆแบบ โอ้กำไรข้อมือก็สวย
นี้แต่จริงแล้วเนี่ยสิ่งที่หลายคนโฟกัสคืออะไร
ลองไปดูกับตาของคุณผู้ชมเลยค่ะ

อย่างดีอะ เออ ไม่ใช่ลุ้นเห็นนี่ยัง

สี่สี่สี่ หาบ่หาบ่
อะ นี่ หามบ่ เออ นี่เลขห้าอันนี้ นี่เลขสามนี่
เลขแปดนี่ ห้าสี่สามสองหนึ่ง อะเริ่มค่ะถ่ายทอด Action ไปครับ คุณนับ

นับถอยหลังให้ทุกคนตั้งใจดูอีกครั้งหนึ่ง
แต่ทำเป็นเล่นพอคลิปนี้ถูกโพสต์ออกไป

คอมเมนต์เป็นภาษาตัวเลขอะค่ะ ถ้า

เป็นรหัสลับที่หลายคนก็แสดงความคิดเห็นต่างนานานะคะ
คุณผู้ชมก็ไปดูเอาคอมเมนต์แล้วกันนะ

ถึงหรือยังพันอะคนตามอะ
ดชน์และเอิ้นดาวก็ได้ เออ